ในรูปคดีก็ต้องมีการเรียกบุคคลที่อาจจะเกี่ยวข้องเข้ามาสอบปากคำ
ตอนนี้โอ้โหเกือบสี่สิบปากแล้วที่ตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำ
เมื่อวานนักข่าวรอกันอยู่นี่ฮะคุณโบทีเคคุณโบไทรอัมคิงดอม
เธอเดินทางมาถึงที่สพเมืองนนทบุรีสักประมาณสี่โมงกว่า
โอ้โหตอนที่มาถึงนักข่าวพยายามจ่อไมค์จะถามจะพูดคุยกับคุณโบก่อน
คุณโบบอกเดี๋ยวนะคะขอเข้าไปให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนก่อน
และเดี๋ยวจะออกมาแถลงทั้งหมดเลยต่อนักข่าว
คุณโบสุรัตนาวีพัฒระนุกูลออกมาจากการสอบปากคำ
ใช้เวลาในการสอบปากคำละสี่ชั่วโมงคุณโอ้โหจนถึงเวลาเกือบสามทุ่มนะฮะ
ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่ให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
เป็นการให้ปากคำกรณีที่ตัวของคุณโบทีเคเองไปปรากฏภาพ
อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดที่อู่จอดเรือกับกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโม
ในคืนเกิดเหตุนะครับ โดยคุณโบเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนอื่นเลยแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมญาติพี่น้อง
แล้วก็พี่น้องที่คริสตจักรกันก่อนรวมถึงแฟนคลับของคุณแตงโม
การสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในฐานะที่สนิทกับน้อง
เธอเองก็เสียใจมากนะครับเธอก็เล่าให้ฟังถึงคืนวันเกิดเหตุ
บอกว่าคืนนั้นเองนะกระติกโทรมาหาแล้วมาบอกพี่ว่า
พี่แตงโมตกน้ำขอคนช่วยหน่อย ตอนนั้นคุณโบรับสายตกใจมากครับ
ทำอะไรไม่ถูกก็เลยถามข้อมูลว่าตกยังไงเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไง
คุณโบบอกว่าตรงนี้เดี๋ยวโบขอไม่พูดกับนักข่าวนะ
เพราะว่าโบให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เวลาเที่ยงคืนนะครับเจอทุกคนที่อยู่ตรงนั้นแหละ
ซึ่งทุกคนมีอาการตกใจช็อกหน้าแดงเสียงดังโวยวายเสียงแหบ
ซึ่งนาทีที่ถึงอู่เรือคำแรกที่ถามกระติกก็คือ
โทรหาเบิร์ตหรือยังเบิร์ตนี่คือแฟนคุณแตงโมนะ
โทรหาแม่หรือยังกระติกบอกว่าไม่ได้โทรนั่นแหละฮะ
ซึ่งโบมองว่าโทรไม่โทรเป็นเหตุผลของเขา
หลังจากนั้นนะฮะก็ยอมรับว่าเป็นคนที่ขับรถไปส่งกระติกที่บ้าน
และยอมรับนะว่าเธอเองเป็นคนที่นำตัวกระติกไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะครับ
ก็ได้เจอกับทุกๆคน ทุกๆคนที่อยู่ในข่าว
ก็อยู่ทั้งคืนนะคะแต่ว่าทั้งคืนของโบเนี่ยหมายถึง เอ่อ ตี
สาม นะคะทั้งคืนของโบเนี่ยหมายถึงตีสาม แล้วหลังจากนั้นก็ โบเป็นคนขับรถของแตงโมไปส่งกระติกที่บ้าน
เนื่องจากว่า เขาดูช็อกแล้วก็ขับรถไม่ไหว
จริงโบเป็นคนพาเขามาที่โรงพักด้วยนะคะ

จนเขาให้การเสร็จ หลังจากนั้นไม่ได้คุยกับเขา
คุณโบทีเคยังชี้แจงนะฮะกรณีที่เอ๊ะทำไมไม่ไปที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
หนึ่งในจุดที่ทั้งคุณแม่เองแล้วก็ทั้งในส่วนของกู้ภัยเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะ
คุณโบบอกแบบนี้บอกว่ากระติกบอกว่าที่นั่นมีคนเยอะ
หมายถึงที่ท่าเรือพิบูลสงครามผู้สื่อข่าวก็เยอะนะพี่โบ
แล้วก็มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย ก็เลยไม่อยากให้พี่โบไปที่นั่น
อันนี้คุณโบบอกแบบนี้นะครับ
และทีนี้ครับประเด็นเรื่องของกรณีที่ คำพูดที่บอกว่า
คุณโบทีเคเนี่ยเป็นคนห้ามกระติกพูดถึงกรณีที่คุณแตงโมเนี่ย
ปัสสาวะท้ายเรือ หลายคนก็มีคำถามอยากให้คุณโบเนี่ยอืม
ชี้แจงเรื่องนี้ว่าคุณโบปกปิดข้อมูลด้วยหรือเปล่า
คุณโบเป็นคนสั่งให้กติกไม่ต้องบอกใครไม่ต้องบอกสื่อหรือเปล่า

อะไรทำไมยังไงฮะฟังเสียงคุณโบเขาชี้แจงเรื่องนี้เองดีกว่านะครับ
ขออนุญาตย้อนไปก่อนที่ตอนคุยกันในไลน์ที่ที่มีไลน์ที่ออกไปในสื่อใช่ไหมคะ
ว่า แนะนำให้ไม่ต้องพูดว่าฉี่บนเรือ ใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเห็นกันนะคะ
เนื่องในตอนนั้นน่ะ กติก ได้โทรศัพท์บอกโบ

ตัวเขาไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ แต่เป็นอีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์
โบจึงบอกเขาไปว่าแล้วทำไมเราถึงต้องพูดว่าไปฉี่ล่ะ
เขาก็ถามว่าเขาต้องพูดกับตำรวจยังไง
ก็ต้องพูดความจริงในสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้น
นั่นหมายถึงก็ลื่นหล่นลงไป
คือเขาไม่เห็นนะก็คือตกเรือไปอย่างที่เขาเขาควรที่จะพูด
คือไม่ควรที่จะพูดว่าไปฉี่ แต่มีผู้หนึ่ง มีคนหนึ่งในเรือนั่นนะคะ
ไปออกรายการหนึ่ง แล้วใช้ข้อความที่โบพูด
ตอนที่โบยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร รู้แค่จากกติกเนี่ย
ไปบอกว่า โบแนะนำไม่ให้พูดความจริง แต่เขาเลือกที่จะพูดความจริง
โอถามหน่อยนะคะ คุณเห็นเหตุการณ์จริง ๆ ว่าแตงโมปัสสาวะหรือเปล่า
แล้วคุณพูดแบบนั้นนั่นคือความจริงเหรอ
คือโบคิดว่าสังคมน่าจะ คิดเหมือนโบว่า คุณก็ไม่ได้พูดความจริงเหมือนกัน
คือคุณโบยืนยันเอาง่ายแบบนี้บอกว่า
ถ้ากระติกไม่เห็นกับตาว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย

และอย่างแตงโมเป็นคนรักษาเรื่องภาพลักษณ์มาก
ดังนั้นกระติกไม่เห็นไม่ควรพูดเดี๋ยวจะเป็นภาพจำ
และคุณโบก็บอกเนี่ยถ้าจะพูดแล้วบอกว่าโอ้โหไปปัสสาวะท้ายเรือ
จะไปนั่งขออภัยคุณผู้ชมจะไปนั่งแหกอะไรแบบนี้ มันน่าเกลียด อา ค่ะ
ถามว่าเอ๊ะทำไมคุณโบถึงต้องออกมาพูด
ออกมาหาตำรวจวันนี้มาให้ข้อมูลวันนี้
คุณโบบอกว่ารอไง
รอทุกคนบนเรือห้าคนพูดหรือว่าซัดไปให้จบก่อน
และเดี๋ยวโบ เก็บข้อมูลและเดี๋ยวซัดกลับ
ฟังเสียงคุณโบทีเคอีกทีนะฮะ

เป็นคนแรก ๆ เลยที่กติกโทรหา
เพราะฉะนั้นแล้วโบจะมีข้อมูลที่เขาพูด
แต่ว่าพอโบเห็นทั้งคำให้การ
ทั้งการที่เขาไปออกรายการทีวีคำพูดต่างๆของเขาอะ
บางอย่างมันขัด มันขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้ ได้ยินมา
รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ

และถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ที่โบจะออกมาพูดความจริงค่ะ
ในส่วนตัวโบคิดว่าเยอะ
คือผิดจากที่พูดไว้เลยไหม อืม

นี่คุณโบใช้คำว่าบิดเบือนแล้วกัน

มีคนถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกระติกคุณแตงโมและคุณโบทีเค

กระติกถึงต้องโทรหาคุณโบเป็นคนแรกในวันเกิดเหตุนะครับ
คุณโบก็พูดถึงความสัมพันธ์ที่โบสถ์ไงคุณ
คืออยู่ที่โบสถ์ใครเป็นอะไรส่วนใหญ่ก็จะโทรหาโบ
ซึ่งแตงโมมีอะไรก็จะปรึกษาโบตลอดนะครับ
ส่วนกระติกเขามีพี่อีกคนที่เป็นที่ปรึกษานะครับ
เขาก็จะคุยกันระหว่างกลุ่มเนี่ยคุณ
คุณโบ คุณแตงโม คุณกระติกพี่อีกคนก็จะคุยกันถ้าอยู่ที่โบสถ์นะ ค่ะ
ดังนั้นก็เป็นส่วนที่ทำให้กระติกตัดสินใจโทรหาคุณโบทีเคก่อนเลยนะครับ
คุณโบทีเคทิ้งท้ายถึงคุณกระติกว่าอะไรรู้ไหมคุณ

แปลเป็นไทยบอกว่าสัจจะจะทำให้คุณเป็นไทย
ความจริงเท่านั้นที่จะปกป้องคุณได้
ฟังประโยคนี้จากปากของคุณโบทีเคนะครับ
ประโยคนี้แหละฮะเป็นประโยคสำคัญที่เธอทิ้งท้ายไว้
เรียกชื่อเลยนะกระติกนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวทางคดีนะครับ
เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในพยานคนหนึ่งในคดีสำคัญคดีนี้นะครับ
แต่ก็มีหลายอย่างที่ผู้สื่อข่าวพยายามถาม
แต่เธอก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด
ก็น่าจะกลัวเรื่องของกระทบกับรูปคดี
คือเธอบอกว่าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว
อะไรบอกนักข่าวได้ก็จะบอกอะไรบอกไม่ได้ก็ขอที่จะบอกตำรวจอย่างเดียวนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงรูปคดีแล้ว

เพราะทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
คือจริงท่านก็มีการออกมาแถลงความคืบหน้าด้วยนะคะ
ในหลายเรื่องน่าสนใจมาก
เพราะว่าท่านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรค่ะ
ก็ออกมาพูดว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยสภ.เมืองนนทบุรี
สอบปากคำนะผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็พยานไปแล้วนะคะ
ปากทั้งพยานในที่เกิดเหตุพยานแวดล้อมเอง
แล้วเมื่อวานนี้นะคะอย่างที่เราทราบกัน

มีคุณโบทีเคมาเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่ามีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่คุณกระติกโทรหาเป็นคนแรกเลย
ทางด้านของท่านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ท่านบอกว่า
คือตอนนี้มีการไล่เรียงไทม์ไลน์กันนะคะ
ในวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ตำรวจก็รับแจ้งช่วงประมาณสักห้าทุ่มเศษ
ว่ามีคนเนี่ยตกเรือร้อยเวรก็ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าณวันนั้นเนี่ยคือไม่พบเรือนะ
แล้วก็คนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน

แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องพยายามช่วยกันตามหาคุณแตงโมค่ะ
ก็มีการสืบสวนตลอดทั้งคืนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันรุ่งขึ้นสักประมาณแปดโมงค่ะ

ก็ไปทราบว่าเรือลำที่มันเกิดเหตุเนี่ย
จนเป็นเหตุให้คุณโมคุณแตงโมพลัดตกเรือ
เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บหลักฐานอย่างละเอียดตั้งแต่วันแรก
เพราะตรงนี้มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า
ได้มีการไปเก็บหลักฐานหรือเปล่า

คือเขาก็พยายามบอกว่าคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเก็บหลักฐานแน่นอน

มีการถอดใบพัดเรือและด้านในเครื่องยนต์บางส่วนไปตรวจด้วยค่ะ
แล้วก็มีการตรวจสอบนะคะของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
พบเรือที่จอดไว้ไม่ได้มีการยืนยันนะ
มันไม่ได้มีการถูกทำลายหลักฐาน

มีการยึดเรือเอาไว้เป็นของกลางแล้วนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยรับแจ้งเพียงแค่เรื่องของคนตกน้ำ
แล้วก็ตอนนั้นก็คือยังไม่พบศพคุณตังโมค่ะ
จนต่อมาเนี่ยแหละเจ้าของเรือก็คือคุณปอเนี่ยนะคะ
แล้วก็ยังมีคนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนมาพบเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็มีการสอบสวนกันในครั้งแรก
ทีนี้ประเด็นประเด็นเรื่องที่คนสงสัยค่ะ
ว่ามีการเอาเรือไปทดสอบในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย

จริงเมื่อวานเราก็มีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้กันไปแล้วด้วยนะคะ
เขาก็มีการออกมาชี้แจง
แล้วว่าคือใบพัดตัวนี้จริงมีการเก็บหลักฐานไปก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อย
แล้วทีนี้วันนั้นเนี่ยคือเอามาเพื่อมาประกอบ
เพราะต้องการใช้เรือจริงใบพัดจริง
ไปจำลองเหตุการณ์ตอนขณะเกิดเหตุนะคะ
เพื่อสอบหาสืบหาข้อเท็จจริง

แต่ไอ้ใบพัดเรือที่มันหลุดลงไปเนี่ย
เป็นเพราะช่างอันนี้ก็ยอมรับ
ว่าช่างที่มาประกอบใบพัดเรือเนี่ยเป็นช่างมือสอง

คือช่างผู้ชำนาญมือหนึ่งของอู่จอดเรือเนี่ย

ก็อาจจะผิดพลาดทำให้เกิดหลุดไปในแม่น้ำได้นะฮะ
ที่น่าสงสัยที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
พวกกล่องควบคุมต่างที่มันอยู่บนเรือเนี่ย
คือทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า

ก็รู้หมดเลยแหละว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
เรือมันวิ่งไปในทิศทางไหนบ้าง
ตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงความเร็วเท่าไหร่
แล้วก็เอามาทดสอบยืนยันว่าระบบเนี่ยมันใช้ได้จริงนะคะ

ก็ไปลงเรือจำลองเหตุการณ์กันมาเรียบร้อยแล้ว
ทั้งห้าคนที่ต้องไปจำลองเหตุการณ์
เพราะจะดูเรื่องของลักษณะท่าทางพฤติกรรมบนเรือ
แล้วก็ตำแหน่งรวมถึงจุดที่ทั้งห้าคนอยู่
ว่ามันสอดคล้องกับคำให้การแค่ไหน

มันถูกต้องกับที่มีการจำลอง
คำให้การของพยานจริงเท็จแค่ไหน

จบเรื่องเรือเรื่องการจำลองเหตุการณ์ลงนะฮะ
ค่ะทางด้านพลตำรวจโทจิรพัฒน์นะคะ
ท่านก็ยังบอกต่อด้วยนะทีนี้มันมีกระแส
กระแสการพาดพิงว่าจะมีพาดพิงไปถึงใคร
หรือมันมีใครเนี่ยมีประมาทเพิ่มเติม
จะแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาหลักมีสองคนแน่
ก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตนะคะจริงก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะ
แจ้งข้อหาไปแล้วว่ากระทำประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการไปสืบสวนสอบสวนกันอีกทีเพิ่มเติมนั่นแหละค่ะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยคือออกมาบอกแล้วว่า
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าตรงเนี้ยช่วงเวลาตรงนี้นะคะตั้งแต่สี่ทุ่มยี่สิบเก้าถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่น่าจะเป็นจัง
ที่เกิดเหตุแล้วคุณตังโมพลัดตกเรือ สองเรื่องที่เมื่อวานเนี่ยน่าจะชัดเจนที่สุดนะ

อีกเรื่องหนึ่งคือช่วงที่คุณแตงโมพลัดตกเรือ
เป็นช่วงที่คนขับก็คือคุณโรเบิร์ต

ส่วนประเด็นอื่นนะทางคนที่ฟังอยู่บอกว่า

นะฮะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วท่านได้ถามแพทย์นิติเวศหรือเปล่าครับ
ว่าคนเราเนี่ยจะอั้นปัสสาวะได้ถึงกี่ชั่วโมงกัน

มาถึงจุดเกิดเหตุมันห่างกันกี่ชั่วโมง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากจะรู้

ถึงจะต้องเหมือนกับไปฉี่ท้ายเรือแบบนั้น

คุณแตงโมอั้นปัสสาวะได้ประมาณกี่ชั่วโมง

มันมีการให้การไม่ตรงกันในเรื่องนี้
แล้วคลิปเสียงอ่าอันนี้เป็นประเด็นค่ะ
คลิปเสียงที่เป็นคลิปสุดท้าย

บอกว่าเอาเพื่อนมานี่เอาเพื่อนมานี่

แล้วก็เป็นเพลงที่เปิดก็เป็นเพลงที่ตัวเองร้องด้วยนะคะ
จังหวะนี้เนี่ยคือหลายคนอยากรู้

ถ้าพบว่าเป็นใครยังไงก็จะต้องเรียกมาสอบ
แต่เบื้องต้นคือบอกว่า

คือเสียงผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นเสียงของคุณกระติกนะ
แล้วก็บอกว่าก็ต้องเรียกกระติกมาสอบถามก่อน
และถ้าทราบว่าเสียงผู้ชายเป็นใครก็จะต้อง
เช่นเดียวกันค่ะ อ่าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็เรื่องของโทรศัพท์มือถือเรื่องของโทรศัพท์มือถือเนี่ยอืมเขาบอกว่ามีการเอาโทรศัพท์มือถือของคนทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย
เช็คข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์แล้ว
นักข่าวรีบถามต่อเลยเสร็จหรือยังครับท่าน

ท่านบอกว่าเอาเป็นว่ากรอบระยะเวลา
คำตอบคือเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนให้

ใช่ค่ะเพราะว่าคดีต้องทำภายในเก้าสิบวันหรือสามเดือน

คือตำรวจบอกว่ากำลังเร่งทำการตรวจสอบอยู่ครับ

ส่วนในเรื่องของคดีอย่างที่คุณพี่บุ๊คบอกไปนะคะ
ภายในสามเดือนแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เสร็จเนี่ย

แต่ว่าคดีจะต้องสรุปสำนวนในระยะเวลาไม่เกินหกเดือน

ถามเรื่องทำไมถึงเพิ่งไปอายัดเรือ
คำตอบคือนะคะว่าเพื่อไม่ให้คนอื่นไปวุ่นวายกับพยานหลักฐาน
อันนี้น่าจะเป็นหลังจากเหตุการณ์ที่ทางด้านของทนายตั้มไป
ที่ท่าเรืออู่จอดเรือเมื่อวานนี้นะคะ

คุณเชื่อไหมว่าตำรวจไปกันพื้นที่เลย

แล้วก็เขียนระบุเอาไว้เลย
บอกว่าห้ามใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับหลักฐานอะไรทั้งสิ้นแล้วนะฮะ
อย่างกรณีของทนายตั้มแหมยังเข้าไปได้เลยแล้ว
เดี๋ยวถ้าคนอื่นเข้าไปอีกมันจะยุ่ง

เดี๋ยวมันไปกระทบกับรูปคดีด้วยนะคะ
ใช่นะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงเนี่ยก็แน่นอนว่า

ออกมาแสดงความเห็นเพียบเลย
ทีนี้คุณผู้ชมหลายคนก็ไปแสดงความเห็นในทิศทางว่า
เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจนะสิ
และทางทีมข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยนะคะมีการพูดคุย
กับดารานักแสดงสาวคุณขวัญอุสามณีด้วย
ก็ออกมาเปิดเผยว่ารู้สึกไม่ต่าง

คืออยากให้เปลี่ยนชุดสอบสวนเธอว่าแบบนี้
ส่วนทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ของเธอนะคะที่มีการทวิตตั้งคำถาม
เกี่ยวกับการทำงานของตำรวจก็ถูกลบไปแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีข้อครั้งที่จริงหลายคนก็งงว่าเอ้าเธอลบทำไมอะ
มันไม่มีข้อความหยาบคายหรือว่าเป็นอันตรายใดๆนะคะ
ทุกอย่างมันก็ดูแปลกไปหมดเดี๋ยวลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ เราก็เอาไทม์ไลน์นั้นมาจำลองสถานการณ์
ด้วยมันจะได้ครบในแง่มุม แต่ พอพอปัดทวิตไปตัวหนูมันก็ขึ้นเอฟเฟกต์กลับมาว่าแบบเหมือน ล่อแหลมอะไรสักอย่างนึงคือรู้ ข่าวเรื่องพี่โมอยากช่วยพี่โมเรา อืม อืม
ต้องระดมสมองช่วยกันคิดช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย พอมันเกิดขึ้นตรงนี้มันก็อะแป๊บนึงมันก็หายไปพอมันหายไปแป๊บนึงก็บอกให้เราเลย อืม อืมค่ะงงเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม ก็ก็งงค่ะอะไรมันก็ มันก็แปลก
ไปหมด เชื่อว่าระยะเวลาในการพิสูจน์หรือความจริง
มันน่าจะใกล้เข้ามาแล้วก็กระชับเร็ว
แล้วก็ได้ความยุติธรรมกับพี่โม